บริษัทไฟแนนซ์บริษัทปล่อยกู้เพื่อที่จะไปซื้อรถเนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นคำอยู่คำนึงพี่เขาบอกว่าสารพิพากษาแล้ว
คือถ้าตามเนื้อข่าวเนี่ยคือว่าก็มีติดหนี้เขาอยู่จริงนะคะ
แล้วก็ขึ้นศาลศาลก็พิพากษาว่าก็ต้องชดใช้เขานะคะ
แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะในเนื้อข่าวเนี่ยก็บอกว่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขอไกล่เกลี่ย
เหมือนกับคงยังหามาไม่ทันนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้มันมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็เลยแยกส่วนกันนะคะคือติดหนี้จริงอันนี้ข้อเท็จจริงไม่เปลี่ยน
แต่ว่าวิธีการทวงหนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ยนะคะ
การพูดถึงการทวงหนี้มันเป็นที่พูดถึงอยู่เยอะนะคะว่า
มันทวงกันได้แค่ไหนใช่เราติดหนี้เขาจริงแต่เขาทวงเราได้แค่ไหน
ทำร้ายเลยเหรอข่มขู่ได้ไหมบุกบ้านได้หรือเปล่า
ไปหาลูกที่โรงเรียนไปหาเมียที่ทำงานไปหาสามีตอนทำงานอยู่ได้ไหม
หรือคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเป็นคนแก่คนเท่าเนี่ยนะคะ
ต้องรับผิดชอบอะไรด้วยหรือเปล่าถ้ามีคนมาทวง
แล้วมันก็มีกฎหมายเรื่องทวงหนี้ออกมา เราจะคุยเรื่องนี้กันนะคะ
ในระหว่างรายการเนี่ยเราจะต่อสายคุยกันกับคุณวัชรินทร์นะคะ
แล้วก็ภรรยาด้วยนะคะแต่ว่าอยู่ระหว่างการเดินทาง
น่าจะได้คุยกันเพราะว่านัดกันไว้แล้วแต่ว่าเบื้องต้น
เราจะคุยกับทนายไปก่อนนะคะและทนายท่านนี้ตรงเป๊ะเลยค่ะ
คุณผู้ชมกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนสภาธนายความนะคะ
ทนายสาวรียาชัยยังทันทวีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน มาแต่ละเรื่อง
บอกก่อนนะคะคือเราเชิญสภาธนายความมาคือยังไม่ได้ทำให้
เพราะคุณวัชรินกับภรรยายังไม่ได้ไปร้องเราเหมือนกับให้มาแนะนำหน่อย
เพราะจริงน่าจะมีหลายกรณีที่เป็นแบบนี้นะคะ
แล้วนี่มันเรื่องมันมันแบบรูปแบบเดิมเลยนะใช่ไหมคะทนายสวริยา
คือเหมือนกับ อะเป็นหนี้เขาจริงเออไม่จ่ายเขาจริงด้วยอะ
เขาก็มาทวงหนี้เอาไม่มีต่อเนี่ยนะคะแต่ไอ้จังหวะตอนทวงเนี่ย
เรื่องมันเปลี่ยนแทบจะทุกคดีคือเรื่องเปลี่ยนเลย
คือไปทวงเขาแบบนี้ไม่ได้ดิฉันจำได้แค่นี้ว่า
กฎหมายที่ออกมาเมื่อไม่กี่ปีก็บอกแบบนี้ว่า
ไปทำแบบนี้ไม่ได้ในทุกแบบในทุกกรณีไม่ว่าจะติดหนี้มากน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะก็พระราชบัญญัติว่าด้วยการทวงถามหนี้
ออกมาบังคับใช้ปี สองห้าห้าแปด ค่ะ แล้วก็ในการทวงหนี้ปกติแล้วเนี่ย นะคะ
ก็คือพูดง่ายว่าต้องสุภาพเรียบร้อย
แล้วก็ไม่ได้ไปแสดงต่อหน้าสาธารณชนด้วยให้เขาทราบว่ามาทวงหนี้
แม้แต่จะแจ้งไปที่บ้านแล้วก็ไปเจอคนอื่นนะคะ
ถ้าไปเจอคุณจอมขวัญอยู่บ้านนะคะแล้วก็คุณจอมขวัญไม่ถามว่ามาทำไม
เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกไม่ได้ว่ามาทวงหนี้นะคะ

ทวง ใครต้องคุย กับคนนั้น ก็คือ นอกนอกจากคนนั้นเขาถามว่ามาทำอะไร
แล้วถึงจะบอกได้แต่ก็ต้องบอกแบบสุภาพนะคะ
ก็คือถ้าคนนอกนี้ไม่ได้เลย
จำได้ว่าตอนที่กฎหมายออกมาก็แซวกันเหมือนกันอือฮึ
บอกว่าโอ้โหมันจะทำได้เหรอ
คือถ้าทำได้มันดีแน่แต่จะทำได้จริงเหรอ
เอาจริงคดีแบบนี้ไปถึงสภาธนายความเยอะไหมคะ?

ก็จริงๆพอโดนทวงหนี้โหดๆจริงไม่มีใครมาเพราะกลัว
อย่างที่มีข่าวหมวกกันน็อกนะคะจำได้ไหมคะ
เสร็จแล้วก็มีคนที่กล้ามาบอกสังคมกับคนที่ไม่กล้าบอก
เพราะว่าก็กลัวจะถูกคุกคามใช่ไหมคะ
ของสภาธนายความเนี่ยเรามีช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบด้วย

ก็ไม่ใช่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทวงแบบนี้ได้ก็ไม่

ไม่ได้ค่ะกฎหมาย นี้เขา เขา ดูแลหมดทั้งนอกระบบด้วย จะนอกระบบในระบบไม่ ได้

คือเราเข้าใจหัวอกลูกหนี้นะคะ

กฎหมายฉบับนี้มันมีปัญหากับคนที่ไปทวงหนี้จริงหรือเปล่าคะ
คือแบบโอ้ใครเขาจะไปแบบละมุนละม่อมก็ติดหนี้อยู่
แล้วก็ติดก็ไปตั้งหลายงวดแล้วไปตั้งหลายครั้งแล้ว
ทวงก็ต้องเยอะแล้วจะไปมัวละมุนละม่อมอ่อนน้อมได้ยังไงมันมี

ก็เจ้าหนี้ส่วนมากก็เป็นผู้ประกอบกิจการนะคะ

นะคะแล้วก็ก็คงไม่ได้มาพูดเองอะ
นะคะก็ผู้ประกอบกิจการมีเงินมีอำนาจ
มีก็มอบอำนาจให้บริษัททวงถามหนี้
คนที่ไปดำเนินการส่วนมากก็จะเป็นบริษัทรับทวงถามหนี้
คือรับจ้างไปอีกทีรับจ้างทวงหนี้อะรับจ้าง อีกที
ค่ะแล้วก็คือกฎหมายเขาก็ให้รับมอบอำนาจโดยชอบด้วยนะ
กรณีแบบนี้ไม่รู้ไม่ถือว่าเป็นการไปทวงหนี้ถูกต้องแล้วนะคะ
แล้วก็หลังสารมีคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
ถ้าคุณไปตามหนี้นะคะคุณก็จะต้องใช้วิธีการตามกฎหมาย
นั่นคือถ้าเขาไม่ให้คือสามารถตกลงกันได้แหละ
แต่ถ้ากรณีเขาไม่ตกลงคุณจะไปยึดรถกลับคืนมาอย่างนี้
ก็ต้องใช้ขออำนาจศาลขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะมา
แต่ถ้าคุณมาทวงหนี้ทั่วไปคุณได้รับมอบอำนาจมานะคะ
ก็อาจจะเป็นการมาบอกว่าเนี่ยผมคือผู้รับมอบอำนาจนะ
ก็ต้องแสดงตนให้ทราบว่ามาในฐานะอะไร
อย่างนี้ถ้าเขาเห็นแบบนี้แล้วเขาไม่รู้ว่าจริงแล้ว
เป็นบริษัทมอบอำนาจมาจริงหรือเปล่าแล้วเกิดเอารถไป

ว่ามันจะเกิดความเสียหายกับชาวบ้านกฎหมายก็เลยออกมาดูแล

ค่ะ งั้นอย่าง นั้นเกิดจดหมายอะไรที่มาที่คุณอ่าใช่ ไหมคะ
แล้วบอกว่าอันนี้เป็นผู้ละมอบอำนาจแต่เกิดมันปลอมขึ้นมาล่ะ
เกิดมันไม่ใช่รับทวงถามหนี้มาถูกต้องล่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะแจ้งให้ทราบว่าเราจะไปทวงถามหนี้คุณนะ

จริงก็ควรจะดูแลกันให้ครอบคลุมถึงขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำ
แต่เจ้าหนี้ก็บอกว่าไม่ทันใจ แล้วไปทำอย่างนั้น
แล้วจะได้หนี้เหรอ มันก็ต้องก็ต้องดูแลกัน จะได้ หรือเออ
ถ้าถ้าสมมติที่เราดูคลิปไปตั้งแต่ต้นรายการเดี๋ยวเราจะวนให้ดูนะคะคุณผู้ชม
แต่ทนายทนายโก้คะคืออย่างที่เราดูเนี่ยค่ะ
คนที่มาเอางี้บริษัทที่ปล่อยกู้ให้กับพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ

เขาจะไปจ้างอีกบริษัทหนึ่ง ค่ะ
เพื่อ ทวงหนี้ ให้เขาใช่ ไหมคะ มา ทวงหนี้ ค่ะ
ไม่ค่อยมีแบบบริษัทที่ปล่อยกู้แล้วก็มีแผนกทวงหนี้ใช่ไหม

เคยเจอแบบคดีแบบลักษณะมาเหมือนกันเลย
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทปล่อยกู้เองหรือไปจ้างคนอื่นทวงให้
ก็มีทั้งที่บริษัททวงถามหนี้เขาโทรมา
ทุกวันนี้แม้แต่โทรศัพท์เนี่ยนะคะก็ยังโทรมาคุกคามว่า
มีหนี้มากกว่าที่สารพิพากษาด้วยซ้ำ
ทั้งทั้งที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว
ก็ ยังบริษัททวงถามหนี้ก็ยังโทรไปว่า
ยังมีหนี้เท่าเดิมอยู่ทั้งทั้งที่ศาลพิพากษาหนี้น้อยกว่า
แล้วปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงคะก็
ก็ยังมีคน ทำอยู่ ก็ยังทำอยู่แอบ แอบอ้างเหรอ
ก็เลยยังมีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่
ถ้า สมมุติว่าปกติเราเป็นหนี้ หมายอะค่ะ
เรายอมรับอยู่แล้วว่าเราเป็นหนี้

เขาก็บอกว่าถ้ามาบอกแล้วก็แสดงตนดี
ผมก็คงจะต้องคุยดีๆถูกไหมคะแต่ปรากฏว่ากรณีแบบนี้คุณมาเป็นแปดคนอะ อ่า
คุณมาแปดคนแล้วคุณไม่แสดงตนแล้วก็ใส่ชุดดำมาหมดเลยอะ แล้ว
แล้วเกิดว่าเป็นโจรล่ะหรือว่าเป็นคนที่ไม่ใช่ถูกละม่อมนาจมาชอบล่ะ
แล้วคุณเอารถไปเลยล่ะแล้วจะเกิดความเสียหายอะไรขึ้นกับเจ้าของรถด้วยเรา
ต่อให้ปัจจุบันว่าเขาครอบครองรถอยู่ นะคะแต่คุณบริษัทเจ้าของรถ อ่า
แต่ถามว่าคนที่มาแทนเป็นคนที่มาชอบแล้วถูกต้องไหม
ทนายทนายโก้คะ เดี๋ยวเราจะฟังร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ลักษณะพฤติการ อือฮึ ค่ะ
เพราะเจ้าหนี้เขาก็คงจะมีความอึดอัดแบบนึงนะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปฟังก่อนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบไหน
แต่ว่าเราฟังทางฝั่งที่เป็นลูกหนี้นะคะเชิญค่ะ
เหลือสามงวดปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็พยายามเจรจาว่า
งวดที่เหลือเนี่ยจะจ่ายกันยังไงจะให้ผมจ่ายเป็นก้อน
หรือว่าจะ ผ่อนจ่ายหรือจะจ่ายเป็นงวด
เขาบอกว่าคุณไม่ต้องมาส่งแล้วมันไม่มีความหมายอะไรแล้ว
เขายกเลิกสัญญาไปแล้วให้ไปติดต่อบริษัท
รับช่วงต่ออีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ผมก็ติดต่อไปที่บริษัทนะครับ
บริษัทเขาก็อ้างอย่างเดียวว่าเขาได้รับอำนาจมาจากเนี้ยให้ทำให้ให้ให้มาให้มา
ให้มาดูแลให้มาทำอย่างนี้
หลังจากผมส่งไป สองหมื่นห้าพัน คือสามงวดนะครับ
เขาบอกว่าผมต้องส่งอีกหกหมื่นแปดนะครับ
เพื่อที่จะให้ บัญชีกลับมาเป็นปกติ
ทีนี้ผมถามว่าหกหมื่นแปดเนี่ยมันค่าอะไรบ้าง
เขาบอกว่าค่าที่ค้างอยู่สามงวด
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นค่า
ตามติดตามติดต่อทวงถาม

ของเขาเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าบาท

ผมเข้าใจผมยินดีจ่ายตรงนั้น

ผมขอจ่ายเฉพาะค่างวดทั้งหมดได้ไหม
ในส่วนที่เหลือเป็นค่าปรับค่าต่างนานาเนี่ยนะครับ

ผมทำผมรับคำสั่ง
ตรงนี้มาตามสัญญาของ
คุณไม่อ่านในสัญญาเหรอ ผมบอกว่าผมอ่านสัญญาที่ไหน ผมไม่ได้สัญญา คู่ฉบับ ที่เขามอบให้ผม ผมไม่มีส่วนนั้น นะครับเขาก็อ้างสัญญาตลอดโอเคผมก็ใจไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาในส่วนนั้นในส่วนของการอ้างสัญญา

ทำไมผ่อนจ่ายไม่ได้

พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง

เขาไม่ได้รับผิดชอบเขาก็บอกว่าอ้างว่า

ทำตามระบบของเขา

สายผู้ใหญ่หรือว่าขอความกรุณาว่า

เขาก็อ้างว่าเรื่องได้ส่งไปที่บริษัทแล้ว

เขาไม่มีอำนาจอะไรแล้วให้ไปคุยที่นู่น

เขาก็ให้เขามาอย่างนี้เขาไม่สามารถแก้ไขอะไรได้

นะครับผมจะไปจ่ายเขาบอกว่า

เขาก็ไล่คุณมาเหมือนหมาแหละแล้วก็ยกเลิกสัญญาไปแล้ว
ความหมายของคุณวัชรินที่ให้สัมภาษณ์ไว้คือว่า
คือเขาเขากู้เงินกับบริษัทกอไก่ไปซื้อรถใช่ไหมคะ

เพราะว่าเป็นของอีกบริษัทหนึ่งที่ที่บอกว่า
มายกเลิกสัญญาไปแล้วให้ไปติดต่อกับอีกบริษัทหนึ่งอะ
มันเป็นมันเป็นการรับช่วงต่ออย่างนั้นป่ะคะทนายโก้

ถ้าอย่างนี้เหมือนยังไม่มีคำพิพากษานะ

และตามข่าวออกมาว่าพอสารพิพากษาแล้วเนี่ย

แต่ทีนี้ถ้ามาฟังอันนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ตกไปเป็นของอีกบริษัทหนึ่งที่รับช่วงไปเลยนะ
ที่เขาบอกเนี่ยค่ายกเลิกสัญญาค่าเบี้ยปรับ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหนนะ
ก็ถ้าง่ายก็คือเขาเช่าซื้อรถนะคะ
ที่จะให้กู้เงินเพื่อจะซื้อรถอย่างนี้ของเขาจะเป็นแบบนี้
ทีนี้จะบอกว่าอันนั้นไม่ไม่ต้องไปโฟกัสดีกว่า
หนี้อยู่ โฟโฟกัสว่าตอนนี้ถ้ากรณีที่ลูกหนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่อง
คุณไม่มีความสามารถในการจ่าย เงินชำระหนี้ค่าเช่าซื้อรถ อ่า
ถูกไหมฮะปรากฏว่าเวลายึดรถตรงเนี้ย
ถามว่าหนึ่งเขามาดึงเอากุญแจแล้วก็เอารถไปขายเลยได้ไหม

ปรากฏว่าที่ทำกันที่ผ่านมาบริษัทรถก็จะเข้าไปเอาเลย
แล้วคนที่เป็นลูกหนี้ก็ยินยอมที่จะส่งมอบรถกลับคืน
ก็ไม่มีปัญหาแต่ก็จะมีปัญหาปลายทางว่า
หลังจากที่เอารถไปแล้วแล้วก็ไปขายแล้ว
จะบอกว่ากฎหมายเข้าข้างลูกหนี้ไม่ใช่
ดูแลทั้งหมดค่ะทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้
แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นว่า
หลังจากที่เขามาเอารถไปแล้ว
ปรากฏว่าไปขายต่ำกว่าราคา
ที่เขาจะต้องได้จริงๆณเวลานี้แล้วหักกบลบหนี้แล้ว

คือมีเคสนี้ขึ้นสารเยอะแล้วก็บางคนก็ไม่ไปสู้คดี
แล้วสารตัดสินสารตัดสินยังไงก็ต้องน้อยกว่าที่ฟ้องไป
เป็นแสนแสนสองสามแสนแล้วก็ห้าแสนก็มี
ฟ้องมาห้าแสนจ่ายแค่สี่หมื่นก็มีนะคะ
ฟ้องมาแสนเก้าจ่ายแค่สองหมื่นก็มี
หรือฟ้องมาแล้วก็ยกฟ้องก็มี มันมีหลายเคส
ทีนี้ปรากฏว่าเราจะดูแลความเป็นธรรมให้ได้อย่างไร
อยู่ดีถ้าเราคืนรถคนที่เป็นลูกหนี้
คุณก็มีการถ่ายรูปทำบันทึกแล้วก็เช็คราคาท้องตลาดไว้นะคะ
กรณีที่เขามารับรถกลับไปแล้วมีหนังสือมอบหน้าที่มาถูกต้องนะคะ
เราก็ถึงส่งมอบรถคืนแต่ถ้าเราไม่แน่ใจ
ตัวเราเองก็ต้องติดต่อกับบริษัทโดยตรง
อย่าไปติดต่อผ่านบริษัททวงถามหนี้นะ
อันนี้ฉันพูดไปเดี๋ยวบริษัททวงถามหนี้ก็จะมีปัญหากับดิฉันเปล่า
เอาเป็นว่าดิฉันก็ดูแลว่าให้มันเกิดความเป็นธรรมกับทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้
เพื่อไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นนะปรากฏว่าในส่วนของคุณเนี่ย
ถ้าคุณส่งมอบรถณเวลาคุณส่งมอบรถ
สภาพรถคุณเป็นอย่างไรควรจะตรวจเช็คให้เรียบร้อย
ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการจ่าย
เพื่อในอนาคตคุณจะไม่ต้องแบกภาระที่จะจ่ายเงินตรงนี้มากขึ้น
เขาขายแล้วนะคะเขามีหนังสือแจ้งคุณมาหรือเปล่า
ถ้ามีหนังสือแจ้งมาแสดงว่าเขาประกาศขายชอบ
แล้วคุณก็ต้องไปด้วยว่าราคาที่คุณขายต่ำกว่านะ
ท้องตลาดต้องเท่าไหร่ เท่ากับเราไปดูแลสิทธิของตัวเอง
แต่คนก็ไม่ค่อยรู้จักสิทธิของตัวเองตรงนี้
ทีนี้พอถึงเวลาถูกฟ้องนะคะเขาก็จะฟ้องไป
จะฟ้องเกินราคาตลอดอะค่ะเวลาฟ้อง
สุดท้ายศาลตัดสินก็ไม่ให้เต็มตามฟ้อง

ส่วนใหญ่แล้วที่สารตัดสินตัวเลขมันน้อยกว่า

ก็หลายประเด็นค่ะหลายหลายประเด็นทั้งเรื่องสภาพรถอ่า
ทั้งเรื่องว่าเบี้ยปรับหรืออะ ไรต่างๆที่มีการจ่ายแล้วไม่จ่าย อ่า
แล้วก็ไม่ปรากฏแล้วพอในทางนำสืบแล้วมันปรากฏว่า
มันไม่ได้ขาดประโยชน์ถึงขนาดที่เขาฟ้องไป
หรือไม่ได้เกิดความเสียหายถึงขนาดที่บริษัทฟ้องเข้ามา
ดิฉันเข้าใจถูกไหมทนายโก้คือบริษัทไฟแนนซ์ที่ปล่อยกู้
หรือแม้บริษัททวงถามหนี้จะไม่เกี่ยวเรื่องนี้ใช่ไหมคะ?
ต้องบริษัทที่เป็นเจ้าหนี้โดยตรงใช่ไหมคะ ไม่ ค่อยอยากถึงศาลนะป่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ อ๋อจ
จริงแล้ว ก็ ต้องยอมรับความจริงว่า บริษัทไม่รู้ แต่ว่าบริษัททวงถามหนี้จะเป็นคนรับผิดชอบต่อ เอาแบบทั่วๆไปเลยคือคงไม่อยากถึงศาลอะ
ในการทวงถามหนี้ส่วนมากบริษัท ไฟแนนซ์จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะไปทวงถามหนี้เองนะ
ทุกวันนี้การทวงถามหนี้ก็ต้องไปจดทะเบียนก็ต้องไปทำถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นคนที่ไปจดทะเบียนก็ต้องดูแลลูกน้องให้ดี พูดง่ายๆ อ่า
ทีนี้เอางี้นะคะอย่างที่เราบอกคือมันมันทีละเปราะนะครับคุณผู้ชมคือ
เอาล่ะไปกู้เงินจากใครมาแล้วใช้ไม่ใช้เขาตามงวดนะคะ
แล้วมีการผ่อนผันไกล่เกลี่ยกันอย่างไรจะขึ้นสารหรือยังไงก็แล้วแต่
มาเปราะที่สองคืออะก้อนนี้เนี่ยก็ยังต้องใช้เขาอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วมีคนมาทำหน้าที่ทวงแทน ไอประเด็นในเปราะที่สองนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ ค่ะ
ว่าทำได้แค่ไหนเมื่อสักครู่นี้เห็นในไลน์ที่ที่เขียนมาระหว่างรายการ
ก็ก็มีเข้าใจ มีเข้าใจทางฝั่งเจ้าหนี้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะคะ
มีเข้าใจอยู่เหมือนกันเพราะบอกว่าก็ลูกหนี้ไม่ได้เหมือนกันทุกคน
เช่นเดียวกันค่ะคือคนทวงหนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน
กฎหมายกำหนดไว้นี่ละมุนละม่อมมากซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้น
แต่ของจริงมัน เอาอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าใครเคยโดนทวง
หรือใครต้องเป็นคนไปทวงเขามันจะมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนี้คนละแบบเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแต่ยืนยันไว้ก่อนว่าจากกรอบที่กฎหมายให้
วิธีการอย่างเมื่อสักครู่นี้ในคลิปยังไงก็ทำไม่ได้
แต่ลูกหนี้ยังไงต้องใช้เขาสักครู่ค่ะ

ไปน้องได้ไปเลย ได้แล้วไปคุยได้เดี๋ยวเจ๊ไว้เดี๋ยวคุยกันนี่
ไปกัน โอ้ใจ เนี่ยไม่เอา
รักปีปากกล้าเลยไม่ต้องกลัว มาพี่บัก

จะเต็กขึ้น

พี่พี่พี่ใจเย็นค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยแบบ ถ่ายคลิปไปแบบ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไป เลยเลยเลย เลย แล้วผันซื้อกระต้องเข้าผันนี้ด้วยเหรอ
พอเหลือสามงวดปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็พยายามเจรจาว่าสามงวดที่เหลือเนี่ย จะจ่ายกันยังไง
จะให้ผมจ่ายเป็นก้อนหรือว่าจะ ผ่อนจ่ายหรือจะจ่ายเป็นงวด
เขาบอกว่าคุณไม่ต้องมาส่งแล้วมันไม่มีความหมายอะไรแล้ว
เขายกเลิกสัญญาไปแล้ว ให้ไปติดต่อบริษัท รับช่วงต่ออีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ผมก็ติดต่อไปที่บริษัทนะครับบริษัทเขาก็อ้างอย่างเดียวว่า
เขาได้รับอำนาจมาจากเนี้ยให้ทำให้ให้มาให้มาให้มาดูแลให้มาทำอย่างเนี้ย
หลังจากผมส่งไป สองหมื่นห้าพัน คือสามงวดนะครับ
เขาบอกว่าผมต้องส่งอีก หกหมื่นแปดพัน นะครับเพื่อที่จะให้ บัญชีกลับมาเป็นปกติ
ทีนี้ผมถามว่าหกหมื่นแปดเนี่ยมันค่าอะไรบ้าง
เขาบอกว่าค่าที่ค้างอยู่สามงวดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นค่า ติดตาม ติดตาม
ติดต่อทวงถามประมาณ เก้าพันห้าร้อย ค่ายกเลิกสัญญาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน
ค่าเบี้ยปรับหรือว่าค่าธรรมเนียมอะไรต่างของเขาเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ซึ่งผมเห็นว่าตรงนั้นมันเยอะเกินผมก็ได้เจรจาไปว่าโอเค
ผมเข้าใจผมยินดีจ่ายตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเงิน
ผมขอจ่ายเฉพาะค่างวดทั้งหมดได้ไหม
ในส่วนที่เหลือเป็นค่าปรับค่าต่างนานาเนี่ยนะครับผมขอผ่อนจ่ายคุณ
เขาบอกไม่ได้ ผมทำผมรับคำสั่ง ตรงนี้มา ตามสัญญาของ
ผมบอกว่าผมอ่านสัญญาที่ไหนผมไม่ได้สัญญาคู่ฉบับที่เขามอบให้ผม
ผมไม่มีส่วนนั้นนะครับเขาก็อ้างสัญญาตลอดโอเคผมเข้าใจไม่ไม่เป็นปัญหาในส่วนนั้นเลย
การอ้างสัญญาแต่ประเด็นที่ว่าโอเค ผมขอผ่อนจ่ายเนี่ยทำไมผ่อนจ่ายไม่ได้
นะครับหรือว่าคือด้วยด้วยผมเนี่ยพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทาง
หลังจากโทรหาบริษัทรับช่วงเสร็จแล้วเขาไม่ได้รับผิดชอบเขาก็บอกว่า
อ้างว่ามอบอำนาจให้เขาแล้วเขาทำตามเงื่อนไขตามทำตามระบบของเขา
เพราะว่าผมมีความรับผิดชอบที่จะทำตรงนี้มันเสร็จจริง
เขาก็อ้างว่าเรื่องได้ส่งไปที่บริษัทแล้ว
บริษัทรับช่วงต่อแล้วเขาไม่มีอำนาจอะไรแล้วให้ไปคุยที่นู่น
เขาคุยที่นู่นเขาก็ให้เขามาอย่างนี้เขาไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
สรุปว่าผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมจะจ่ายเขาก็ไม่ให้จ่าย นะครับ
ผมจะไปจ่ายเขาบอกว่าคุณไปจ่ายที่ธนาคารไปจ่ายที่ไหน
เข้ารักษณะที่ทนายสาวริยาบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
ใช่มันมีการรับช่วงจริงแต่จริงแล้วสุดท้าย
มันต้องติดต่อกับเจ้าหนี้เจ้าแรกเดี๋ยวมา
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่นะคะผู้กำกับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ค่ะภูมิกับคะคดีนี้เอ่อตกลงแล้วเนี่ย
มีคนที่ไปทวงหนี้คุณวัชรินทั้งหมดกี่คนคะท่าน
คือถ้าอ่านตามสำนวนที่ผู้เสียหายให้การนะครับแปดคนผู้ชายเจ็ดผู้หญิงหนึ่ง
มีผู้หญิงด้วยเหรอคะ มีผู้หญิงไปด้วยคนหนึ่งครับทั้งหมดแปดคน
แล้วก็มีรถสี่คัน ค่ะ แล้วตอนนี้ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะท่าน
ก็ก็ตอนนี้ตำรวจได้สอบสวนผู้เสียหายนะครับ แล้วก็ภรรยา ค่ะ
ได้สอบสวนเสร็จแล้วนะครับจริงก็มาแจ้งความแต่วันที่สิบสองนะครับ
แล้วเราก็ส่งไปให้หมอตรวจเขาก็บอกเขาบาดเจ็บด้วย
วันนั้นก็ให้หมอตรวจนะครับ ก็นัดมาให้การก็ได้ให้การแล้วนะครับ ค่ะ
แต่ปัญหาว่าคือตอนนี้เราเพิ่งรู้ตัวผู้กระทำความผิด
คนเดียวนะครับคนเดียวนอกจากนั้นยังไม่รู้
ซึ่งทางตำรวจก็ต้องไปดูจากรถยนต์นะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเองเขาก็ไม่รู้จักว่าเป็นใคร ค่ะเอ๊ะผู้กำกับคะ
พฤศจิกายนแล้วคุณวัชรินกับครอบครัว
ก็ไปแจ้งความวันนั้นเลยใช่ไหมคะ อ่าใช่ครับ
เหตุเกิดประมาณสักสิบโมงเช้าครับทีนี้มาแจ้งประมาณบ่ายสอง ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ได้ทำหนังสือถึงโรงพยาบาลให้หมอตรวจนะครับ ค่ะ
คนที่เรารู้หนึ่งคนเนี่ยอยู่ในคลิปที่เป็นข่าวไหมคะท่าน
ตามตามให้ผู้เสียหายดูแลผู้อายุครับ
ซึ่งคนนั้นเนี่ยเราตามได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะว่าเขาเป็นใครนะคะ

แล้วได้เจอตัวเขายังคะภูมิกับ
ยังยังครับยังยังคือเราเช็คมาจากทะเบียนรถนะครับ
เพราะว่าก็จำผู้ผู้เสียหายก็จำทะเบียนรถได้อยู่คันหนึ่ง
แล้วทางภูมิกับหรือว่าทางสพได้เรียกมายังคะ
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสอบสอบสวนก่อนก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งได้สอบไปสองปาก
แล้ว ก็เพิ่งได้รับรายงานชันสูตรบาดแผลวันนี้นะครับ อ๋อ
ก็ได้มาแล้วนี่ก็ต่อมาเราก็ต้องหนึ่งต้องไปเช็ครถอีกสามคันนะครับ
ว่ามันเป็นรถไกลเมื่อรู้ว่ารถไกลแล้วเราก็น่าจะไปถึงไปถึงคนที่มาในวันนั้นได้
อย่างน้อยอาจจะยืมรถมาหรือมาเองก็แล้วแต่นะครับ

ถ้าแจ้งความตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
ปลายเดือนแล้ว อย่างน้อยเนี่ยต้องรู้ครบแปดคนแล้วไหมคะท่าน
มันเป็นอย่างนี้ครับคือหนึ่งไอ้คนที่มาเนี่ยมันมันคงคงไม่ใช่เป็นเป็นตัวแทนบริษัทหรอกครับ
มันคงเป็นประเภทที่รับจ้างเขาเรียกรับจ้างมามา มาทวงหนี้พวกนี้แหละ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ว่าเป็นลูกจ้างของบริษัททวงหนี้ไม่ใช่
คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะว่าจ้างครับว่าจ้างให้คนนั้นคนนี้ไปทวง
แล้วคนที่รับจ้างมาก็ถือหนังสือมาแสดงที่เคยพบนะครับที่มาโรงพักเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วแล้วตกลงที่ที่มาทวงเนี่ยเขามันมีบริษัททวงหนี้ที่เป็นตัวเป็นตนไหมคะท่าน
หรือไม่ล่ะไปจ้างคนกลุ่มนี้มาเลยคะ
ไอ้รายนี้ไม่ทราบนะครับแต่ที่เคยพบมาเนี่ยคนที่มามามาประเภทนี้ก็จะมีหนังสือจากจาก เจ้าของมา
เขาก็จะ ถือหนังสือมาแต่ที่ผ่านมาก็จะมาโรงพักนะครับแต่รายนี้ไม่ได้มาโรงพัก อ่า
ภูมิกับที่ฉันถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะคิดว่าตามได้ครบไหมคะ
คือคือผมว่าเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่ง รถเนี่ยมันเข้าในโลตัส
แล้ว ขาออกที่โลตัสมันก็มีวงจรปิด ค่ะ ค่ะ
ต้องเช็คดูว่ารถรถคันไหนบ้างที่มันขับตามออกมาผิดผิดสังเกตนะครับ
เพราะมันออกมาพร้อมๆกัน ประการต่อมาถ้าเราได้มาสักคนก่อนเนี่ย
เราก็น่าจะจะรู้ได้ถ้าผู้ต้องหาก็ให้การถึงนะครับ
ค่ะซึ่งซึ่งจนถึงตอนนี้เราได้กล้องวงจรปิดจากห้างสรรพสินค้าที่ว่ายังคะ
ทีนี้ก็ตรวจอยู่แต่คิดว่าได้ครับตัวนี้คงได้ ค่ะ

คือกลัวแบบถ้าสมมุติเขาจะหนีเขาคงหนีไปไกลแล้วอะค่ะไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ก็ ตำรวจต้อง ออกออกหมายจับครับ มันต้องตามได้อยู่แล้วครับ ภูมิกับว่ายัง ตามได้ไหม ฮะ ค่ะค่ะ
ท่านค่ะเอางี้คือเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันคุยกับทนายสวริยา
เรียนถามท่านอีกหนึ่งท่านเพราะว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย
คือไม่ว่าจะเป็นหนี้ก้อนเล็กก้อนน้อยหรือว่า จะยอมจ่าย ไม่ยอมจ่าย
ทวงยากไม่ยากคือลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ยังไงผิดกฎหมาย
ดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกก็ผิดกฎหมายครับ
ไม่ไม่ทำตามกฎหมายว่านะกฎหมายก็มีขั้นตอนครับ อืมอืมอืม
ซึ่งไม่ไม่มีข้อแก้ตัวใดสำหรับวิธีการทวงหนี้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับการที่เราไปกระชากเขาไปล้อมเขาอย่างนี้มันทำไม่ได้ครับ
ไม่มีกฎหมายให้ทำครับ อ่าผู้กำกับขายังไงฝากความคืบหน้าคดีนี้ด้วยนะคะท่าน
อ๋อไม่เป็นไรครับคือตำรวจดำเนินการได้อยู่แล้วครับไม่ใช่ เรื่องยากครับ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณท่านนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครับโอเคครับยินดีครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะทนายสวรียาคะคุณวัชรินติดต่อได้แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาได้ถามรายละเอียดเลยสักครู่ค่ะ
เราคุยกับผู้เสียหายนะคะเพิ่งติดต่อกันได้นะคะ
คุณวัชรินเดชศรีค่ะคุณวัชรินสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
เครื่องบินดีเลยนะเราได้คุยกันแป๊บเดียว
ดิฉันเริ่มเลยนะคะ คุณคุณวัชรินทร์เอ่อ ครับผมครับผม
พยายามอย่าเพิ่งพูดชื่อบริษัทนะคะ คือ ตก ค่ะ ได้ได้ได้เลยครับผมได้ เลย
ตกลงวันนั้นที่เขามาทวงหนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นบริษัทรับทวงหนี้
หรือเขาอ้างว่ามาจากบริษัทที่คุณวัชรินไปกู้คะ อ่าวันนั้นเขาไม่ได้ไม่ได้ชี้แจงแล้วก็ไม่ได้แจ้งอะไรเลยเลยครับผม
ไม่มีคำพูดอะไรนอกจากว่าให้ลงจากรถแล้วก็เอากุญแจมา
แล้วเขาให้ ให้เอกสารอะไรมาดูไหมว่าเขามาทำอะไรเขามาจากใครนะคะ
ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีอะไรเลยตรงนี้ยืนยันได้เลยครับผม
แล้วเขามาพูดว่าอะไรคะคือต้นคลิปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้บอกทั้งหมดนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเริ่มบันทึกเนี่ยเขาบอกเขาว่าเขาเป็นใครเขามาทำอะไรคะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้แจ้งว่าเขาเป็นใครนะครับแต่เขามาถามชื่อนะครับ
ถามชื่อภรรยาผมว่า รถคันนี้เป็นของคุณสุภาพันธ์ใช่ไหม อืมค่ะ
ผมก็เลยตอบเข้าไปว่าใช่ครับเขาบอกว่านั้นเอาเอากุญแจมาแล้วก็ลงจากรถ
ลงจากรถมาคุยกันเลยนะครับ อ่าเขาก็คุยหลายครั้งว่าลงจากรถมาคุยกันมาคุยกัน
ไปคุยกับนายหัวหรือว่าไปคุยกับหัวหน้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า
แรกเขาก็คุยดีผมก็ผมก็เริ่มคุยกับเขาดีนะครับ
แต่พอมาข้างหลังมันจะมีเจ้าหน้าที่อีกอีกคนนึงนะครับมา อ่า
เขาบอกว่านั้นลงจากรถมาเลยในเมื่อผมผมยังไม่ลงจากรถนะ
บอกลงจากรถมาเลยคือก็พูดคล้ายว่ารุนแรงหรือข่มขู่นะครับ
ลงจากรถมาเลยแล้ว กุญแจมานะครับผมก็เลยถามเขาไปว่าอ่า อ่า
คุณเป็นพนักงานใช่ไหมคุณเป็นพนักงานใช่ไหมถ้าเป็นพนักงานพูดดีดี
คือความหมายของผมเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นพนักงาน
ก็ให้แจ้งมาหรือว่ามีเอกสารอะไรก็ให้แจ้งมาเราจะได้คุยหรือว่าได้
เจรจากันได้ในส่วนนี้คือในทางในเชิงปฏิบัติเนี่ย
ว่าจะสามารถเจรจากันในทางไหนได้บ้างนะครับ
ความหมายของผม คุณคุณวัชรินคะแล้วเราเห็นคุณวัชรินเนี่ย
เล่าเรื่องที่ที่เป็นข่าวด้วยเนี่ยนะคือสรุปแล้วเนี่ย
พอหลังจากเกิดเรื่องนี้ตกลงคุณวัชรินรู้ไหมว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย
สังกัดไหนคะ หลังจากที่ผม สอบถามไปทาง
ธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อผมนะครับ ค่ะ เขาก็ได้แจ้งรายละเอียดของ
บอกมาว่าคือเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรเขาก็บ่ายเบียงตลอด
จนผมพยายามที่จะอ่าสอบถามเขาเขาก็แจ้งมาบอกว่าเป็นอ่า
ในในเป็นบริษัทเอาซอสของเขาที่ว่าเขาว่าจ้างให้มาติดตามทวงหนี้
หรือว่ายึดรถอะไรประเภทเนี้ยครับผมเขาก็ที่แรกผมเขาก็ไม่ได้บอกบริษัท
ไม่ได้บอกสังกัดว่าอยู่ตรงไหนประจำอยู่จังหวัดอะไรยังไง
เขาไม่ได้บอกเลยไม่ได้ข้อมูลเลยแล้วผมจนผมพยายามโทรติดต่อหลายท่านมาก
ในในในธนาคารแห่งนี้นะครับซึ่งเขาเขายอมบอกมาว่า
บริษัทเนี้ยชื่อบริษัทอ่า บอกชื่อบริษัทมา อ่าใช่
เขาเลยส่งชื่อบริษัทผมมานะครับอ่าทีนี้ก็บอกว่าไม่ต้องติดต่อทิสโก้นะ
ไม่ต้องติดต่ออ่าธนาคาร อ่าที่ปล่อยเชื่อสินเชื่อนะครับ อ่า อ่า
ให้ให้ให้ติดต่อกับ เอาซอ สอย่างเดียวนะครับผม บริษัททวงหนี้เลย
ถ้าจะดำเนินการอะไรก็คุณสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้เลยแต่อ่า
ธนาคารไม่เกี่ยวนะครับให้ติดให้ติดตามให้ติดต่อกับอส.
ได้อย่างเดียวครับผม อ่าเท่ากับว่าเราอะได้คุยกับบริษัทปล่อยกู้เราแล้ว
เขาก็บอกว่าคนที่ไปคือบริษัทที่รับงานจากเขาไปอีกที
แล้วตอนนี้ไม่ต้องมาติดต่อกับธนาคารที่ปล่อยกู้ให้ติดต่อกับบริษัทที่ไปทวงคุณวัชรินถูกไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ เลยครับผมคุณ คุณวัชรินทร์เรียนถามนิดนึง
คือตกลงคนกลุ่มนี้เนี่ย มาในนามบริษัท ถูกไหม
ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนกลุ่มคนลอยอะ
คือเมื่อสักครู่นี้ฉันคุยกับภูมิกับภูมิกับ เหมือนจะไม่ใช่ข้อมูลนี้นะคะ
ตกลงคนกลุ่มนี้มีสังกัดใช่ไหม คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับมันประมาณนี้
แต่ว่าในเบื้องลึกหรือว่ายังไงประมาณไหนเนี่ย
ผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีความชัดเจนตรงนี้นะครับ
คุณวัชรินตอนตอนที่เกิดเรื่องเสร็จแล้วขออภัยนะคะที่แทรก
ตอนที่เกิดเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราไปทวงถามบริษัทที่ปล่อยกู้เรา
แล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปคุยกับบริษัทที่รับจ้างเขาไปอีกที
แล้วเราได้ติดต่อกับบริษัทที่รับจ้างนี้บริษัทที่สองไหมคะ
เขาไม่ได้ให้เบอร์ให้อะไรผมมาครับผม
เขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้บริษัทเนี่ยนะฮะจะติดต่อผมมาเอง
อ่าแล้วเขา ติดต่อ มาไหมคะ จนผมรอครับผมจนจนผมรอนานมากครับผม
ไม่มีใครติดต่อผมมาเลยนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีเหรอ?
ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมแต่แต่มีท่านหนึ่งติดต่อมานะครับ
ก็คือน่าจะเป็น อะไรของบริษัทสักอย่าง
เป็นหัวหน้าและเป็นหัวหน้าทีมเป็นอะไรทั้งอย่างติดต่อผมมานะครับ
ก็คือขอให้จบในในส่วนของเรื่องนี้นะครับจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
ยังไงก็ว่ามา เดี๋ยวนะแล้วแล้วคนที่ติดต่อมาคนเดียวเนี่ย
คือไฟแนนซ์หรือบริษัทที่รับจ้างทวงคะ อ่าเขาบอกว่าเขาดูแลบริษัทที่รับจ้างทวงครับผม
ไม่ใช่ไฟแนนซ์ไม่ใช่ธนาคาร ติดต่อมาครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลย อ๋อ อ๋อ
เงียบไปเลยตอนนี้ ขอใช้คำว่าคู่กรณีผมนะครับ
ไม่มีใครติดต่อมาผมเลยนะครับ อ่าคือเอาล่ะเรียนเข้าใจแล้ว
คือบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยจ้างบริษัทไปทวงจริง
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องในคลิปเนี่ยนะคะมีอะไร
ก็ให้ไปคุยกับบริษัทที่เขาจ้างไปทวงคุณวัชลินอ่าแล้วพอมันเรียนเข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว
พอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยไม่มีใครติดต่อคุณวัชริน
จนกระทั่งมีหนึ่งคนที่มาจากบริษัทรับจ้างทวงติดต่อคุณวัชรินไป เพื่อให้จบเรื่องถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ อ้าวแล้วระหว่างนี้เนี่ยนะตั้งแต่ต้นเดือนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คุณวัชลินไม่มีใครมาทวงเงินคุณวัชลินที่ค้างจ่ายค่ารถเลยเหรอคะ
ไม่มีใครเลยครับผมเงียบไปเลยครับผมมีแต่ผมนี่แหละครับผม
ที่ติดต่อธนาคารไปเองว่าขอทราบรายละเอียดทั้งหมด
ขอทราบอ่าชื่อบุคคลนะครับอ่าขอทราบอ่า
ขั้นตอนการดำเนินการครั้งต่อไปเกี่ยวกับอ่า
สัญญาเช่าซื้อรถคันนี้นะครับผมพยายามติดต่อทุกอย่าง
แต่ก็ได้รับการบ่ายเบียงตลอดไม่มีใครให้ข้อมูลที่แท้จริงและชัดเจนกับผม
เดี๋ยว ตกลงตอนนี้คุณวัชรินทร์ใช้รถฟรีอยู่ใช่ไหมเนี่ย นะครับ
อะไรนะครับผมยังยังใช้รถฟรีอยู่ใช่ไหม
ไม่มีใครมาทวงเลยใช่ไหมคะเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ผมก็ไม่อยากจะใช้คำนี้นะครับ ดิฉันก็แซวเล่นดิฉันก็แซวเล่น
คือแต่คือคือเรื่องกลายเป็นว่าเรื่องหลักที่เราโดนทวงเนี่ยครับผมครับผม
เงียบไปเลยถูกไหมคะ มันเงียบไปเลยครับผมมันเงียบไปเลยครับผม
ค่ะ คุณวัชรินทร์เอาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ มันมีข่าวที่บอกว่าไปขึ้นศาลกัน
ซึ่งสารท่านก็สั่งแล้วว่าต้องใช้เขาเท่าไหร่
แต่ทีนี้พอสารท่านสั่งแล้วคุณวัชรินก็ยังไม่มีที่จะใช้เขาเนี่ย
มันถึงเกิดเรื่องใช่ไหมคะ อ่าไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ยังไงคะเล่าลำดับให้ฟัง ลักษณะของเรื่องนี้ครับผม
คือหมายถึงว่าผมพยายามติดต่อเขาตลอดนะครับ
ที่ว่า ก่อนก่อนสารตัดสินหรือว่าหรือว่ากำลังฟ้องอยู่นะครับ
ผมติดต่อเขาตลอดเพื่อขอเคลียร์พวกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ค่ะ
แต่ในเมื่อเขาไม่ไม่ยอมที่จะ ไม่ยอมที่จะเจรจากับผมเลย
เขาบอกว่าก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการหรือว่าส่งเรื่องต่อไปตามขั้นตอนขั้นตอนของศาลนะครับ
เมื่อเขาพูดอย่างนั้นผมก็ไม่มีเท่ากับว่าเขาปิดทางผมทุกอย่างที่ผมผมจะต้อง
จ่ายหรือว่าจะต้องทำรถคันนี้เป็นปกตินะครับ อ่า
ทีนี้ในเมื่อเขาบอกว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนของศาลผมก็ต้องพึ่งพาในอำนาจของศาลเหมือนกัน
เพื่อให้ตัดสินพิจารณาในเรื่องนี้ว่าสรุปว่าอ่า
ให้จ่ายเท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะสิ่งที่ว่าเขาฟ้องหรือเขาเรียก
เขาเรียกมาจากผมตอนที่ผมค้างนะครับ
มันเยอะเกินไป นะครับ อ่า เข้าใจตกตกลงศาลตัดสินยังคะคุณวัชรินทร์
สารตัดสินแล้วครับผม ก็คือมีจำนวนที่เราต้องจ่ายเขา
ใช่ครับผม โดยที่หลังจากที่ศาลตัดสินคุณวัชรินเนี่ย
ไปขอไกล่เกลี่ยอีกรอบไหมคะ อ่าก่อนก่อนก่อนที่ผมจะทราบว่าศาลตัดสิน
นะครับก่อนที่คำบังคับจะมาที่บ้านผมนะครับ
ในเมื่อผมทราบแล้วว่าสารท่านตัดสินแล้วอ่า
คำบังคับของฝ่ายโจทย์เขาน่าจะได้แล้วนะครับ
ผมก็ด้วยความกระตือรือล้นผมก็โทรไปหาเขาติดต่อธนาคารไปนะครับ
ว่าโอเคนะครับในเมื่อคุณได้คำบังคับแล้ว
ทราบในส่วนนั้นเขาก็แจ้งรายละเอียดมานะครับ
ผมก็บอกว่าโอเคถ้าหากว่ารายละเอียดประมาณนี้ผมขอเวลาสามเดือนนะครับ
ผมจะปิดรถคันนี้ นะครับ หรือถ้าหากว่าผมปิดรถคันนี้ไม่ได้ อ๋ออ่า อ่าอ่า
ผมหาเงินไม่ได้จริงจริงนะครับผมก็จะคืนรถ ตามขั้นตอนกระบวนการ แล้ว
ครับผม ขอสุดท้ายเลยค่ะเนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยนะ
คุณวัชลินหลังจากที่ไปคุยกันแล้วเนี่ยนะคะที่บอกขอเขาสามเดือนเนี่ย
กับวันที่เกิดเหตุคือสิบสองพฤศจิกายนเนี่ยเกินเกินที่ขอเขาไหมวันนะคะ
ไม่เกินครับผมเพราะตอนนั้นที่ผมโทรไปเจรจาเขามันเป็นเดือน
รู้สึกว่าจะเป็นเดือนกันยาครับผมแล้วก็ขอสามเดือน
คือหมายถึงว่ากะประมาณอยู่ที่ประมาณช่วงปีใหม่ครับผม
หรือว่าถ้าหากว่าได้เงินก่อนเนี่ยก็จะไปนำไปจ่ายเขาก่อน
ซึ่งเขาเขาตกลงกับเราใช่ไหมคะว่าที่เราขอสามเดือนเขาบอกโอเค
ให้สามเดือนเขาโอเคใช่ไหมคะ อ๋อ เขาเขาไม่ตกลงครับผม
พูดอะไรเขาบอกว่าปฏิเสธเขาก็ไม่ปฏิเสธ
แต่เขาบอกว่าโอเคในเมื่อคุณทำตามขั้นตอนของคุณ
ทางเราหรือว่าทางธนาคารก็ต้องทำตามขั้นตอนของธนาคาร
ไปตามระบบของธนาคารเหมือนกันอ่าเขาแจ้งอย่างเนี้ย
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าโอเคไม่ได้นะสามเดือน
คุณต้องภายในหนึ่งเดือนหรืออะไรประมาณเนี้ย นะครับ
เขาไม่ได้แจ้งอะไรเลยครับผม เอาล่ะเข้าใจเรื่องค่ะ
คุณวัชรินเนื่องจากเราเจอกันสายหน่อยนะคะ
ขอบคุณคุณวัชรินทร์สำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ ครับผมขอบพระคุณ

ขอสามสิบวินาทีสุดท้ายทนายโก้ฟังแล้ว
เอาไง เอาไงประเด็นไหน
สัยเรื่องทวงเงินเอาไว้ทีหลังสงสัยเรื่องอาญานี้ก่อนมั้งคะ

ก็ถ้าพูดเรื่องเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายแหละ
เห็นคนบอกว่า เป็นหนี้กันลูกหนี้ทำไมไม่ยอมจ่ายอ่า

จริงกฎหมายเขาไม่ได้ให้มาโหดหรอกค่ะ
เขาให้ทวงเขาให้ทวง อ่าแต่ไม่ได้ ให้โห แล้วก็เ ขาให้ทวง ค่ะ
แต่ว่ามีข้อห้ามที่ในการทวงก็คือให้ชอบด้วยกฎหมาย
มีข้อห้ามเยอะแยะเลย ข่มขู่อย่างนี้นะคะไม่ได้ ค่ะ
ทำให้เสียหายต่อชื่อเสียงไม่ได้ ทำร้ายร่างกายไม่ได้ ค่ะ
อันนี้คือพรบว่าด้วยการทวงถามหนี้

กรณีแบบนี้เป็นการทวงถามหนี้หรือเปล่า
กรณีแบบนี้มันเป็นลักษณะของการปล้นทรัพย์ไหม
เป็นลักษณะของการกันโชคทรัพย์หรือเปล่า

มันมีหลายข้อหาในคดีอาญาเยอะเลย
แล้วก็ไม่ได้มีการมอบหน้าที่ชอบหรือเปล่า
บุคคลที่มาเนี่ยจะต้องมากันถึงห้าหกคน
มาสองคนก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะก็ต้องพอสมควร
เอางี้ถ้าสมมุติยังมีความคืบหน้า
เดี๋ยวเราได้คุยประเด็นข่าวเรื่องนี้กันอีกนะคะ
และถ้าดิฉันไม่แน่ใจว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องอยากจะพูดไหม

วันนี้หมดเวลาขอบคุณทนายสวรียาค่ะขอบคุณค่ะ